ท้ายจุดที่คนร้ายไปหลบซ่อนตัว
อยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งที่หมู่สามบ้านหินช้างตำบลปากนำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านย่าของเขามีรายงานออกมาว่าคนร้ายพร้อมมอบตัวแล้วนะฮะ
ติดตามการรายงานได้จากคุณกฤษฎาเอกวานิสผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเราอยู่ที่นั่น

ผมอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ
บ้านหินช้างหมู่ที่สามตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
เมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
คนร้ายได้มอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจอย่างโดยดี
เดินขึ้นมามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจที่ปิดล้อมอยู่ทางด้านบน
ไม่ได้มีการใช้กำลังใด ในการเข้าจับกลุ่มในครั้งนี้
เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจได้พาเข้าไปในบ้าน
ที่ก่อเหตุซึ่งหลบหนีมา

ในการเข้าไปในบ้านนะก่อนหน้าก็มีหลานสาวซึ่งนอนเฝ้าคุณย่าซึ่งป่วยติดเตียงได้รายงานว่าคนร้ายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเมื่อจอดรถลงมาถึงก็ได้ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าสองร้านทำให้ตัวเองตกใจกลัวเลยวิ่งหนีย่าออกมาออกมาด้านนอก
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ครับ เชิญฮะ ครับเราเบื้องต้นตอนนี้ครับเวลาสิบสอง นาฬิกาห้าสิบนาที กำลังเอาตัวคนร้ายขึ้นรถยนต์ เพื่อเดินทางไปสอบสวนปากคำ ที่สภ.ปากน้ำ เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
โดยมีทางผู้บังคับ
ปากคำเสร็จ ผู้ร้ายรายนี้
ครับ ค่ะ เรื่องของอาวุธปืนล่ะฮะตรวจยึดได้ยังไงบ้างครับ
อาวุธปืนก็อยู่ภายในบ้าน
ซึ่งผู้ผู้ต้องหาไม่ได้นำติดตัวออกมาตอนขณะมอบตัว
เบื้องต้นทราบว่าเป็นอาวุธปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
กับอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกค่ะ
ครับ คุณกฤษดาคะมีรายงานไหมคะว่าทำไมตัวคนร้ายถึงตัดสินใจมอบตัว
หรือว่ามีใครไปเกลี้ยกล่อมไหมคะ
ก่อนหน้านี้เขาจะมีการเจรจาทางสื่อออนไลน์เขายังมีเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็มีการเจรจาส่วนตัวกับผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่งนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เดินเดินเดินออกมามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจโดยดี
นี่คือเบื้องหลังของการเกลี้ยกล่อมให้ให้ผู้ต้องหารายนี้ออกมามอบตัว

คุณกฤษดาผู้ก่อเหตุมีอาการอย่างไรบ้าง
แล้วก็มีการกล่าวอะไรต่อสื่อมวลชนหรือกล่าวอะไรกับตำรวจไหมฮะ
ตอนแรกที่เข้าทำการปิดล้อมนะฮะ
จะมีการวางแผนเข้าไปถึงการชาร์จเนี่ย
ทางเจ้าที่ตำรวจผู้สื่อข่าวออกมาห่างประมาณ ห้าถึงหกสิบเมตร
แล้วก็บ้านบ้านของบ้านของคุณย่าที่อยู่เกิดเหตุ
อยู่ต่างจากไหล่ถนนไว้อีกประมาณยี่สิบสามสิบเมตร
ซึ่งเราไม่เห็นเหตุการณ์ในขณะที่กำลังมอบตัว
แต่รู้ว่าเขาดึงออกมาจากบ้านชูมือเข้ามามอบตัว
กับเจ้าทางเจ้าที่ตำรวจโดยดี
ต้องใช้ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการใช้อาวุธยิง
แต่อย่างใดแต่ก่อนหน้าที่ จะมีการเจจามีการปิดล้อม

ตั้งแต่ช่วงประมาณสิบโมงสามสิบนาที
จึงมีเสียงปืนดังออกมาเป็นระยะระยะสองครั้ง

เพื่อไม่ให้เจ้าที่ตำรวจเข้าใกล้กับบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งคนร้ายลายนี้น่าจะมีความเชี่ยวชาญ
เรื่องการใช้อาวุธปืนและการชำนาญเรื่อง
เรื่องการปิดล้อมหรือตรวจค้นเหมือนกับเป็นเจ้าที่ตำรวจคนหนึ่ง
ซึ่งทราบเบื้องต้นว่าเอ่อเคยเป็นอดีตทหารสังกัดเอ่อ
หน่วยรบพิเศษที่สามที่จังหวัดลบบุรีครับ ค่ะ ครับ
ส่วนคนในบ้านล่ะฮะผู้เป็นย่าเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมฮะ
ปลอดภัยครับไม่ไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งอะไรย่าเพราะย่าก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้ว
ก็อาจจะอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น

คุณกฤษดาคะตอนที่มามอบตัวคุณกฤษดาบอกว่านักข่าวไม่ได้ถูกกันออกมาอยู่ข้างนอกค่อนข้างไกลพอสมควร
ทีนี้ตอนที่เอาตัวคนร้ายขึ้นรถไปเนี่ยจังหวะนั้นคุณกฤษดาได้พอเห็นสีหน้าท่าทางของคนร้ายไหมคะ
ว่าเขามีลักษณะท่าทางหรือว่ามีอาการยังไง
สีหน้าปกติครับเรียบเฉยไม่มีอาการ อาการ

หรือหรืออะไร พูดคุย
มอบตัวคุยทางผู้เป็นจะว่าแต่ก็ พูดเอ่อ เรียกปกติดีครับ

ที่ยังมีการที่
ตอนเข้าในที่เกิดเหตุซึ่ง
ซึ่งเราผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่ก็ได้ยินเสียงตะโกนการขอเบียร์มาเป็นระยะนะครับ
ก็คาดว่าอาจจะมีอาการ เมา เมาสุรานิดหน่อย เมาสุราอยู่เลย
เลยทำให้เจ้าที่ ช่วงนั้นทราบว่ามีอาวุธปืนพกก็เลย ใช้เวลาใช้เวลาปิดล้อมเป็นระยะ
เพื่อให้ไม่ให้เกิดอาการตึงเครียดหรืออะไร
กับว่าตอนนี้เหตุการณ์สงบแล้วจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ขอบคุณคุณกฤษฎาเอกวันสิข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ระนองฮะ
สรุปกันอีกครั้งนะครับก็เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้น
ตรงจุดที่คนร้ายเข้าไปกบดานหลบซ่อนตัวที่บ้านของญาติตนเองที่หมู่สาม
บ้านหินช้างตำบลปากนำอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ก็มีเสียงปืนยิงออกมาจากบ้าน หนึ่งถึงสอง นัด
แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที
คนร้ายนะฮะก็เดินออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยดีนะครับ
แล้วก็มีคนร้ายถูกจับตามหมายของศาลอาญาที่ เก้าแปดห้าทับหกสี่ นะฮะลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ
ผู้ต้องหาก็คือนายกวินแสงนินกุลนะครับ
ข้อหาก็คือกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนะครับนี่คือข้อหานะครับ
แล้วก็อาวุธปืนที่ตำรวจเข้าไปยึดได้ภายในบ้าน
เพราะว่าตอนคนร้ายเดินออกมามอบตัวไม่ได้เอาอาวุธปืนออกมาด้วย
เป็นอาวุธปืนสองขนาดนะครับก็เป็นปืนออโตเมติกขนาดเก้ามม.
แล้วก็ปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอกนะครับ
ส่วนตอนนี้นะฮะทางตำรวจเองก็ต้องนำตัวของ
นายกวินแสงนินกุลซึ่งเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุ
แล้วก็พื้นที่ปฐุมธานีหลบหนีมาที่ระนอง
ไปที่สพปากนำที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
การสอบปากคำก็ต้องเป็นไปด้วยความเข้มข้น
คงมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไปที่นั่น
แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีการนำตัวของผู้ก่อเหตุ
มายังพื้นที่เกิดเหตุทั้งสองพื้นที่
ของสนพหนโยธินแล้วก็ของ
ซึ่งจากการมอบตัวครั้งนี้ไม่ได้มีเหตุรุนแรงนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่คนร้ายก็เข้าใจว่าติดต่อกับผู้สื่อข่าวในสำนักข่าวออนไลน์
คุยกันผ่านทางอินบ็อกซ์ใน Messenger Facebook
แล้วก็ติดตามข่าวของตัวเองอยู่ตลอด
หลังจากนั้นก็ออกมามอบตัวเนี่ยนะคะสีหน้าสีตา
เท่าที่นักข่าวของเรารายงานมาก็คือสีหน้าสีตาเรียบเฉย
น่าจะมีอาการเมาเบียร์เพราะว่าตอนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
ก็มีการตะโกนมาเพื่อขอเบียร์หลายรอบเหมือนกันนะคะ
ก็ย้ำแน่นอนการนำเสนอข่าวของไทยรัฐทีวีที่เกาะติดมา
ตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ก็เป็นไปตามที่ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เน้นย้ำประชาสัมพันธ์ถึงสื่อทุกประเภทเลย
โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ขอความร่วมมือเรื่องของการไลฟ์สดด้วย
เพราะกลัวเหตุการณ์ว่าจะมีบทเรียนจากเหตุกราดยิงที่โคราช
คนร้ายจะรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้เป็นอย่างดี
นะฮะ ใช่ค่ะสื่อที่เรารายงานอย่างไทยรัฐทีวีอย่างข่าวเที่ยงไทยรัฐเนี่ยนะคะ
เราก็รายงานนำเสนอหลังจากที่เหตุการณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วด้วย